เรื่องของความรักยากจะหักห้ามใจ
ปากก็พูดไปบอกว่าโอ้หยุดเถอะหยุดเถอะเรา

นี่มาเป็นกรอนแบบนี้มาเป็นจะเป็นเพลงแบบนี้
คือเธอก็มีของเธอฉันก็มีของฉัน
แต่เราอยากอยู่ด้วยกันจะทำยังไงอะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วฝ่ายหญิงเขาก็มีครอบครัวมีลูกอยู่แล้ว
แต่ฝ่ายหญิงกับผู้ใหญ่บ้านอยากอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา
ชาวบ้านเขารู้บอกว่าเอ้ยแบบนี้ได้เหรอ

ชาวบ้านเขาก็เลยบุกมาถึงที่ทำการเลย
เขาก็จะร้องล่ารายชื่อให้ถอดออกจากตำแหน่ง

มันดันมีเรื่องของตำแหน่งผู้นำชุมชนอยู่ด้วยไงคุณ

ชาวบ้านก็เลยบอกถ้าผู้นำชุมชนเป็นอย่างนี้
จะดูแลจะปกครองพวกเราได้ไหม

ผู้ใหญ่บ้านที่ไปมีความสัมพันธ์กับหญิงวัยห้าสิบห้าปี
ทั้งที่ทั้งสองฝ่ายก็มีสามีมีลูกแล้ว

ชาวบ้านที่ตำบลสวายจีกเนี่ยนะ
เข้ามาถึงที่ทำการกำนัน

กำนันสมอินกะเชิญรำเล่าให้ฟัง
บอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่กับผู้หญิงคนนี้
เขาหนีออกไปจากหมู่บ้านได้ห้าวันแล้วก็เพิ่งกลับมา
ทั้งสองคนยอมรับกันว่ารักกัน
อยากอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา

สามีของฝ่ายหญิงเขาไม่ได้ติดใจเอาความ
แต่ถามว่าหย่ากันไหมล่ะจะได้จบ
หย่านะสามีของฝ่ายหญิงไม่ยอมหย่า
เพราะว่ามันยังมีทรัพย์สินร่วมกันอยู่
ทีนี้ ฝ่ายหญิงเนี่ย
ยกที่ดินทั้งหมดที่มันเป็นชื่อของฝ่ายหญิงเนี่ยนะ
ให้กับลูกทั้งสองคน

ก็ยอมยกภรรยาให้กับผู้ใหญ่บ้านแบบไม่ติดใจ
อันนี้คือฝ่ายสามีเนี่ยนะ
เขายอมยกภรรยาให้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ

เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเอาตรงก็มีภรรยาอยู่แล้วเหมือนกัน
ถามว่าภรรยาผู้ใหญ่บ้านยอมเหมือนสามีของฝ่ายหญิงเขาไหมล่ะ
ปรากฏว่าภรรยาผู้ใหญ่บ้านไม่ยอม
แล้วไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านด้วย
ทีนี้ทำยังไงผู้ใหญ่บ้านกับฝ่ายหญิงก็รักกัน
อยากใช้ชีวิตอยู่ฉันสามีภรรยา
ตัดสินใจจูงมือกันไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแทน
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่เอาอะอย่างนี้ไม่โอเคเลย

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยรวบรวมรายชื่อ
จะปลดผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งนะคะ ครับ